หิวแล้วล่ะอยากจะไปกินข้าวแกงในราคาหลักสิบแต่คุณภาพหลัก
ติดตามในช่วงของตลอดกิน
เขตเทศบาลนครอุดรธานีก็จังหวัดอุดรธานีนั่นแหละ
เขาขายนะฮะข้าวแกงบุฟเฟ่อิ่มละฟังให้ดี
อิ่มละสามสิบบาท ไม่อิ่มอย่าหยุดกิน เฮ้ย
กินจนกว่าจะอิ่มครับ และจ่ายแค่สามสิบบาท

แกงเขียวหวานก็มา ตักเด้ตักเลย

ไข่พะโลก็มีแกงขาไก่แกงเขียวหวานน้ำพริกกะปิลาบหมูคั่วกิ้งส้มตำ
เยอะลาบก็มีด้วยอย่างนี้ขนมจีนก็ได้นะ

คุณผู้ชมฮะนี่เลยไปถามเจ้าของร้านคือคุณอภินันท์สุขประเสริฐ
เล่าว่าตัวเองเปิดร้านขายข้าวแกงบุฟเฟ่ขายในราคาอิ่มละสี่สิบบาท

อยากช่วยเหลือสังคมแกว่าอย่างนั้น
คือช่วงนี้อะไรมันก็แพงใช่ไหม
เขาบอกอย่างนี้นะว่าถึงแม้ว่าบางครั้งจะขาดทุนแต่ก็โอเคอะ
ดีใจที่ได้แบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนฮะ
อีกทั้งนะแกบอกว่าอยากให้มันแบบเกิดในเรื่องของสังคมแห่งการแบ่งปัน
คือมันสุขใจสบายกายจริงให้คนได้ทานกันแล้วอิ่มเนี่ย

ขอแค่ได้เห็นลูกค้าอิ่มน้ำสำราญแกก็เป็นสุขใจแล้ว
ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมฮะใครที่อยู่แถวอุดรธานี
อยากจะทานของถูกอร่อยแล้วคุณภาพดีลองไปอุดหนุนร้านนี้
หยุดวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ขอ้ ให้พี่แกได้พักสักวันหนึ่งนะ โอ
แล้วเดี๋ยววันอื่นจะมาเปิดให้บริการนะ
สามสิบบาทเท่านั้นเองไม่ต้องรักษาทุกโรคนะแต่ว่าอิ่มได้ทุกคนจริง ถูก